ที่จังหวัดฉะเชิงเซาในวันนี้มีเหตุการณ์ที่กลุ่มสาวประเภทสอง สามคนนะครับ
หลอกลวงนักเรียนชายชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อทำอนาจารย์
แต่ว่าเด็กชายนั้นขัดขืนแล้วก็หนีรอดออกมาได้ ส่วนที่ชัยนาทช่วงนี้มีภาพของหญิงที่โพสต์ภาพเปลือยลงในสังคมออนไลน์
แล้วก็อ้างว่าเป็นครูของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งจนทำให้โรงเรียนที่ถูกอ้างถึงเสียชื่อเสียงแล้วก็เข้าแจ้งความครับ
เปลือยของผู้หญิงระบุข้อความถูกโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์มีคนเข้าไปแสดงความเห็นถึงความไม่เหมาะสมจำนวนมาก
เมื่อสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชัยนาทที่หญิงดังกล่าวโพสต์อ้างเป็นครูก็ยืนยันว่าไม่มีบุคลากรในสังกัดทั้งที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างตามภาพทำงานอยู่ในโรงเรียน
หรือมีใครในโรงเรียนที่รู้จักผู้หญิงคนดังกล่าว ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงอย่างมาก
ทางโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะครับได้มีการตรวจสอบนะครับว่าคนบุคคลที่ชื่ออย่างนั้นนะครับ
แล้วก็รูปร่างหน้าตาแบบนั้นนะครับ พบว่านะครับบุคลากรครูหรือบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลชัยนาท
ไม่มีคนชื่อแล้วก็รูปร่างหน้าตาแบบนั้นเลยนะครับทั้งปัจจุบันและในอดีตที่ผ่านมาครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับทางโรงเรียนอนุบาลชัยนาทขอปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่ครูของโรงเรียนอนุบาลชัยนาทอย่างแน่นอนครับ
ขณะนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมนิติกรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองชัยนาท
เพื่อเอาผิดกับผู้ที่โพสต์ภาพดังกล่าวแล้วเบื้องต้นคาดว่าผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้น่าจะโพสต์ภาพและข้อความกุเรื่องขึ้นมา
เพื่ออยากให้มีสมาชิกติดตามจำนวนมาก ขณะที่ตำรวจจะเร่งหาตัวคนโพสต์มาดำเนินคดี
อีกเคสภาพเด็กผู้หญิงผมสั้นประบาสวมเสื้อยืดสีดำโพสต์ภาพในลักษณะลามกอนาจาร
ระบุข้อความว่าเป็นเด็กชนพซึ่งเป็นอักษรย่อของโรงเรียนชัยนาธพิทยาคม
รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำจังหวัดชัยนาท
ตรวจสอบแล้วบอกว่าภาพเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ใช่เด็กในโรงเรียน
และชื่อโรงเรียนสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง
โรงเรียนและเด็กเป็นอย่างมาก
ภาพโป๊ซึ่งเป็นซึ่ง ได้ตรวจสอบแล้วโรงเรียนได้ตรวจสอบแล้วภาพที่ออกมาไม่ใช่เป็นเด็กของโรงเรียนชัยนาทวิทยาคม นะครับซึ่งเรื่องนี้ ทำให้ สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
เพราะว่าส่งทวิตเตอร์หรือโพสต์ไปเนี่ย

คิดว่าเป็นเด็กของโรงเรียนชายนาฏพิทยาคม

ภาพที่ออกมาไม่ใช่เป็นเด็กของโรงเรียนชายนาฏวิทยาคม
ก็จะไปปรึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อหาทางป้องกันแก้ไขปัญหา
หรืออาจจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดี

เบื้องต้นทางโรงเรียนจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
และรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
จากนั้นจะทำการแจ้งความต่อตำรวจภูทรเมืองชัยนาธ
เพื่อนำตัวผู้ไม่หวังดีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องความผิดพรบคอมพิวเตอร์ให้เร็วที่สุด
เพราะไม่ต้องการให้ไปทำเรื่องเสื่อมเสีย
กับเยาวชนคนไหนในสถานศึกษาอื่นอีก
เขาก็เอาผมเข้าไปในห้องน้ำครับ
แล้วก็เข้าไปรุมผมกันสามคนในห้องน้ำเลยครับ

ก็คือล้วงกางเกงครับล้วงเสื้อแล้วก็แบบกอดจูบครับ
แต่ไม่ได้จูบปากครับคือหอมแก้มประมาณนี้ครับ

ขัดขืนครับสุดใจเลยครับก็หันหน้าเข้ามุมอย่างเดียวเลยครับ

ก็เหมือนว่า ผมคือผมไม่ยอมครับไม่ยอมแบบสุดใจครับ
แล้วเหมือนว่าเขาเหนื่อยไปเองเขาก็ออกไปทีละ
ตอนแรกออกไปสองคนครับ เหลือเอ้ยตอนแรกออกไปคนเดียวครับ
แล้วก็เหลือไว้สองคนครับแล้วสองคนก็ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาอีกทีครับ

เขาก็ ออกมากันครับออกเอาผมออกไปด้วยครับ
ในขณะที่คำบอกเล่าจากนักเรียนชายชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังขัดขืนสาวประเภทสองที่หวังทำอนาจารในห้องน้ำจนหนีรอดออกมาได้
โดยหลังเกิดเหตุผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งให้เจ้าหน้าที่จับตัวสาวประเภทสองทั้งสามคนไว้
ก่อนแจ้งความกับตำรวจภูทรสพบางประกงเข้าตรวจสอบ

ไปชี้จุดเกิดเหตุภายในห้องน้ำชายของโรงเรียน
ก่อนนำตัวไปสอบพบว่าทั้งหมดยังเป็นเยาวชน
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดี
จากการสอบสวนทราบว่าสาวประเภทสองกลุ่มนี้
เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังที่จังหวัดชนบุรี
โดยได้รับงานเป็นทีมช่างแต่งหน้า
ก่อนเดินทางไปที่โรงเรียนดังกล่าว
เพื่อแต่งหน้างานกีฬาสีแล้วก็ได้ก่อเหตุขึ้น
โดยหนึ่งในนั้นยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
หลอกให้นักเรียนชายเข้าไปในห้องน้ำจริง
และที่ทำไปนั้นเป็นเพียงการล้อเล่น
แต่ถึงจะอ้างว่าล้อเล่นเมื่อเรื่องถึงตำรวจ
ทุกอย่างก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน